คุณผู้ชมจำเหตุการณ์นี้ได้ไหม
พี่เบิร์ดดอมที่ มีพระรูปหนึ่งเนี่ยบวช
ทีนี้คุณพ่อของพระรูปนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ขอให้กู้ภัยอุ้มคุณพ่อมาร่วมงานอุปสมบท
นั่นเป็นภาพที่เราแบบประทับใจนะคะ

ทำให้อาการของคุณพ่อดีขึ้นคุณผู้ชม

เห็นแล้วก็ปลื้มใจแทนนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม

คือคุณพ่อของพระรูปนี้ท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ตอนนั้นกู้ภัยช่วยกันหามคุณพ่อท่านนี้ค่ะ
มาร่วมงานอุปสมบทงานบวชของลูกชาย
ปรากฏว่าเหมือนปฏิหารนะพี่เบิร์ดดอม

จู่คุณพ่อเนี่ยก็อาการดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ
คือคุณพ่อดีใจที่เห็นลูกชายบวช
แล้วพระรูปนี้บอกว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีกำหนดการศึกใช่ไหม
ตอนนี้เลื่อนการศึกแบบไม่มีกำหนดแล้วอาจจะบวชตลอดชีวิตนะคะ

นี่ค่ะพระสิทธิชัยนะคะท่านบวชที่วัดสันติธรรมตำบลประดู่งามอำเภอศรีเทพ
จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะตอนนั้นเนี่ยเป็นข่าวคลึกโครมแล้วก็ฮือฮามาก
ที่กู้ภัยช่วยพาคุณพ่อติดเตียงมาร่วมงานด้วยนะคะ
คือตอนนั้นเนี่ยตอนที่คุณพ่อมาร่วมงานเนี่ย
พระรูปนี้พระสิทธิชัยเนี่ยท่านยังบอกคุณพ่อเลยบอก
ฝืนกินข้าวหน่อยนะรักษาตัวให้ดีนะ

ห่วงคุณพ่อเนี่ยค่ะโอ้คุณพ่อชื่อว่าคุณพ่อสดใสโพทอง
อายุหกสิบปีแล้วนะคะท่านบอกว่าวันที่ลูกชายบวชเนี่ย
ลูกชายเข้ามากราบแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะบวชให้พ่อนะ
เท่านั้นแหละค่ะพอได้ยินปุ๊บน้ำตาคลอเลยอะ
ตื้นตันใจบอกไม่ถูกเลยอะคุณพ่อสดใสบอกว่าไม่คิดเลยนะว่า
ชาตินี้จะได้มีโอกาสไปร่วมงานบวชของลูกชาย
เพราะที่ผ่านมาคือมันเป็นอุปสรรคไปหมดเลย
ลูกชายตั้งใจจะบวชหลายครั้งแล้วแต่ไม่ได้บวชสักที
มันติดนู่นติดนี่จนกระทั่งล่วงเลยผ่านมา
เวลาผ่านมาจนลูกชายเนี่ยอายุสามสิบเก้าปีแล้วเพิ่งจะได้บวชอะค่ะ
แล้วที่เขาบอกว่าจะให้พ่อไปงานบวชด้วยเนี่ย
เชื่อไหมว่าจะได้ไปตอนแรก
ก็อยากไป แต่ก็มันต้องถามไปอะไรไปไม่รู้จะไป แต่ก็ไม่ค่อยเชื่อ
นั่นแหละ
พอทันทีที่มีคนมาหามไปไปงานนี่เป็นไงตอนนั้น
รู้ว่าได้ไปแล้วอะ ใจอยากไป
เขาแห่เข้าโบสถ์เข้าอะไรเนี่ย ดีใจ
พอเห็นผ้าเหลืองของลูกแล้วเนี่ย
ตอนที่ลูกเข้ามาหาเห็นผ้าเหลืองของลูก

ก็มีความสุขมากอยากกอดเขา
เห็นไหมคะเห็นที่ดวงตาไหมคะ
ดวงตาขวาของคุณพ่อนั่นคือ

แล้วจะบอกว่าเหมือนปฏิหารมีจริงค่ะคุณผู้ชม
หน้าที่พระสิทธิชัยท่านจะบวชนะคะ

คุณพ่อไม่ค่อยกินข้าวเลยนะคะ
แต่หลังจากที่คุณพ่อบอกว่าได้เกาะชายผ้าเหลืองของลูก

กินข้าวได้อาการดีขึ้นเห็นชัดเจนเลยนะคะ
พระสิทธิชัยท่านบอกว่าที่ตัดสินใจบวชในครั้งนี้
เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณบิดามันดา
ท่านเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนมาด้วยความยากลำบาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงสามสิบปีหลัง
หลังจากที่โยมพ่อประสบอุบัติเหตุนะ
กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงเดินเหินไม่ได้ค่ะ
โอ้ยิ่งตั้งใจเลยว่าจะบวชนะคะ

แล้วจะยังไม่ศึกไม่มีกำหนดศึก

ช่วยต่ออายุไขให้กับโยมพ่อ
โยมพ่อหายกลับมาเป็นปกติได้ยิ่งดีค่ะ